ก็เยาวยวนใจซะละเกินนะคะ
แล้วก็ทำเอาเขตแถวอเงินเนี่ยค่ะ
แทบจะพังแต่ว่าที่พังไปกว่านั้นค่ะ
หนุ่มนิรนาม ที่แบบว่าแย่ง นะคะชื่ออะไรนะคะ อ่า ก็ไปคัดเลือกทหารเหมือนกัน นะคะ ชื่อคุณปาร์ค
นะคะซึ่งคุณพาร์คเนี่ยแหละค่ะก็นี่ค่ะคนนี้ค่ะ
เธอบอกว่านักข่าวไม่ให้เข้านะเขากัน
แต่ว่าตัวแทนนะคะซึ่งเป็นน้องสาวประเภทสองเรานะคะ
ก็ไปถ่ายมาเท่านั้นแหละค่ะแชร์กระหน่ำ

แล้วนางอัธยาศัยดีนะคะฉันชอบนักข่าวมาก

แล้วก็แฟนคลับแบมแบมก็เซเว่นก็หันมากรี๊ดนางด้วย